ปีนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐของเราก็ขอยกให้เป็นปีทองของวงการหมอลำอีกสักปีเลย
กลับมาเฟื่องฟูกันแบบสุดแล้วก็ถือว่าเป็นการแจ้งเกิดพระนางอีกหลายต่อหลายคน
รวมมาแล้วเรื่องใหญ่ปีเสือค่ะ
เรามาเริ่มกันที่วงหมอลำขวัญใจหน้าฮานสำหรับระเบียบวาทศิลป์วงหมอลำเบอร์ต้นๆของภาคอีสาน
บอกเลยว่าเป็นวงหมอลำที่คิวทองและแน่นสุดเลยก็ว่าได้ค่ะ
ซึ่งเอกลักษณ์ของวงที่แฟนคุ้นชินก็เห็นจะเป็นลีลาเอหวานของบรรดาแดนเซอร์หนุ่มประจำวง
กลายเป็นไวรัลถูกอกถูกใจแม่ยกจนแจ้งเกิดโด่งดังเป็นที่รักของพ่อยกแม่ยกไม่แพ้พระเอกนางเอกหมอลำประจำวง
โดยเฉพาะหนุ่มเอลฮาจีอย่างน้องเต้ายองกับท่าเต้นเด้งเป้าที่ดังสนั่นโซเชียลทำให้เจ้าตัวนั้นกลายเป็นดาวเด่นประจำวงระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
แถมยังแจ้งเกิดเป็นแดนเซอร์เงินล้านที่แม่ยกติดตามมากที่สุดเลยก็ว่าได้ จนตอนนี้ได้กลายเป็นดาราคิวทองมีผลงานมาแล้วเพียบเพียบเพียบ
ปีนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเต้ายองและวงหมอลำระเบียบวาธศิลป์ประสบความสำเร็จอย่างสูง
ได้เปิดเวทีทำการแสดงรวมกับเวทีนางงามชื่อดัง
รวมไปถึงเป็นหนึ่งในเวทีเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่มาแล้วด้วย
เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับวงการหมอลำและขยายฐานความนิยมไปแบบฉุดไม่อยู่แล้วจ้า
ส่วนหมอลำวงนี้ก็ฮอตไม่แพ้กันสำหรับหมอลำใจเกินร้อยที่บริหารงานโดยบอสบอยสิริชัย
คิวงานก็แน่นเอี๊ยดสุดเจ้าภาพต่างก็เข้าแถวเซ็นสัญญาจ้างกันแบบข้ามปีเลยทีเดียว
แถมออกงานแต่ละทีก็ได้กระแสตอบรับจากแฟนหมอลำดีเกินคาด
ปังก็ยังต่อยอดไปถึงหวานใจแอนอรดี

ที่ตอนนี้เลื่อนสถานะจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริง
ออกงานก็มีโมเมนต์หวานน้ำตาลเรียกพี่
ไม่ว่าจะจัดการแสดงที่ไหน
เป็นได้เห็นมาลัยน้ำใจจากแม่แบบล้นคอ
ท่วมเวทีกันทุกที่ทุกโชว์

ก็เป็นอีกหนึ่งวงหมอลำที่มีชื่อเสียง

บริหารงานโดยสองสามีภรรยา
แพรวแสงทองและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ทำการแสดงหน้าเวทีเมื่อไหร่แล้วล่ะก็
บอกเลยว่าเคมีเข้าขากันแบบสุด
สามารถเอ็นเตอร์เทนให้คนดูสนุกสนานแบบจัดเต็ม
ครบรถทั้งร้องรำเต้นหรือจะเน้นเสียงหัวเราะ

ก็ไม่เคยทำให้แฟนนั้นต้องผิดหวัง

แฟนหมอลำแห่ไปจับจองพื้นที่หน้าหาน
แน่นขนาดทุกงานเลยจริง
ปิดท้ายกันที่วงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร
แดนเซอร์ผ่านตัวสู่การเป็นเจ้าของคณะหมอลำเงินล้าน
ที่ดูแลสมาชิกและทีมงานกว่า สองร้อย ชีวิต
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทั้งหมดที่มี
ถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานสู่สายตาแฟนหน้าเวที
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า
หมอลำเสียงวิหกยังคงได้กระแสนิยม
และกำลังใจดีเสมอมาไม่แพ้วงอื่นเลยล่ะจ๊ะ
หมอลำมาแล้วเด้อจ้า
และจากความปังของวงการหมอลำที่ฟีเวอร์แบบสุดแล้ว
ทำให้ตลอดปีที่ผ่านมาแม้แต่ศิลปินลูกทุ่งเอง
ก็ต้องขอขึ้นโชว์ลูกคอหยอดลูกอ้อนบนเวทีหมอลำด้วยเหมือนกัน
จนบางคนติดอกติดใจ
อยากจะขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นหมอลำน้ำใหม่กับเขาด้วย
เรียกได้เลยว่าปีเสือปีนี้เป็นปีเสือทองของวงการหมอลำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ